พาคุณผู้ชมไปสำรวจอีกหนึ่งจุดนะคะทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องของสภาพการจราจร
นั่นก็คือบริเวณทางต่างระดับบางปะอินถนนสายเอเชียมุ่งหน้าสู่ภาคเหนือ
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าตอนนี้รถติดขัดเลยนะคะ
เอาละค่ะพาคุณผู้ชมไปดูสำรวจบรรยากาศล่าสุดกันหน่อยนะคะ
กับคุณพลอยสจิฤทธิสินค่ะ รายงานสดมาจากทางต่างระดับบางปะอิน

ค่ะสภาพการจราจรนะคะบริเวณทางขึ้นทางต่างระดับบางปะอินขณะนี้ค่ะ
รถนะคะก็สามารถเคลื่อนตัวได้เป็นอย่างดีนะคะ
เนื่องจากว่าเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาค่ะตำรวจทางหลวงนะคะ
ก็ได้มีการมาเปิดช่องทางพิเศษค่ะที่บริเวณนี้นะคะ
จึงทำให้สามารถระบายรถบริเวณนี้ได้เป็นอย่างดีค่ะ
การจราจรนะคะบริเวณทางขึ้นทางต่างระดับบางปะอินช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะ
ก็ยังคงเคลื่อนตัวได้อย่างต่อเนื่องสลับกับติดขัดเล็กน้อยค่ะ
โดยล่าสุดนะคะมีท้ายแถวสะสมน้อยลงกว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
เนื่องจากว่าตำรวจทางหลวงค่ะได้เปิดช่องทางการจราจรพิเศษเพิ่มเติมนะคะ
ตั้งแต่ช่วงกิโลเมตรที่ห้าสิบแปดค่ะถึงช่วงกิโลเมตรที่เจ็ดสิบสี่นะคะ
เป็นทางยาวจำนวน สิบหก กิโลเมตร เพื่อที่จะระบายรถให้สามารถเดินทางได้อย่างคล่องตัวและไม่ติดขัดสะสมค่ะ
ซึ่งทางต่างระดับบางประอินนี้นะคะเป็นจุดเชื่อมต่อไปยังถนนสายเอเชีย
มุ่งหน้าเข้าสู่ทางภาคเหนือค่ะเช่นจังหวัดนครสวรรค์จังหวัดอยุธยาจังหวัดสิงห์บุรีจังหวัดอ่างทองนะคะ
โดยในวันนี้ค่ะถือเป็นวันหยุดวันแรกนะคะในช่วงเทศกาลสงกรานค่ะ
จึงทำให้มีประชาชนนะคะเดินทางกลับภูมิลำเนากันเป็นจำนวนมากตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
นอกจากนี้นะคะประชาชนค่ะที่ต้องการเลี่ยงเส้นทางต่างระดับบางปะอินนะคะ
ตำรวจทางหลวงค่ะก็ได้แนะนำค่ะว่าสามารถไปได้นะคะ
ที่เส้นทางถนนคลองหลวงธรรมศาสตร์ทางทิศตะวันตกค่ะ
เพื่อที่จะไปออกถนนสายสามสี่เจ็ดนะคะทะลุไปยังอำเภอบางปะหันค่ะ
เข้าสู่ถนนสายเอเชียได้เช่นเดียวกัน พันตำรวจโทขุนเขาโพสุวรรณนะคะ
สารวัตรหัวหน้าสถานีตำรวจทางหลวงอายุทยาเปิดเผยค่ะว่าขณะนี้นั้นนะคะ
ได้พิจารณาเปิดช่องทางพิเศษเพื่อระบายรถติดสะสมค่ะซึ่งจากการเปิดไปนะคะ
ก็ทำให้การจราจรนั้นสามารถเคลื่อนตัวได้คล่องขึ้นค่ะรวมถึงนะคะ
ยังได้มีการระดมกำลังตำรวจนะคะอำนวยการจราจรตลอดเส้นทางหลัก
ในการเดินทางของประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ด้วยเดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงกันค่ะ
คือตอนนี้เนี่ยตรงบริเวณต่างระดับตอนนี้กลับสู่ภาวะปกตินะครับ
แต่ว่าช่วงตั้งแต่ช่วงเช้ามาตั้งแต่หกโมงเช้าที่เราวางกำลังจนถึง
บ่ายสามโมงสี่สิบเนี่ยช่วงนี้เนี่ยจะมีรถปริมาณมากนะครับ
มีท้ายแถวนะครับแต่ว่าเราก็จัดกำลังเพื่อเร่งระบายรถ
การเปิดช่องทางพิเศษวันนี้เนี่ยเปิดเพื่อว่าตอนนี้ตอนแรกมันมีรถสะสมในเส้นพหลโยธิน
มีการชะลอตัวเราจึงดึงจากกมห้าสิบแปดนะครับกมห้าสิบแปดเนี่ย
สามารถที่จะเร่งระบายรถที่มาจากวงแหวนตะวันออกตะวันตกและพระหลโยธินได้นะครับ
เพื่อเข้ากมเจ็ดสิบสี่ในพื้นที่ของวังน้อยนะครับเพื่อเร่งระบายรถข้ามจุดที่มีปั๊มปตทมากๆ
หรือหน่วยบริการต่างๆที่รถจอดใช้ครับ ขณะที่บนถนนเส้นทางสายเอเชียนะคะ
ก็จะมีการตั้งจุดบริการประชาชนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วย โดยมีทั้งหมด สอง จุดหลัก สิบสาม จุดรองนะคะ
ตลอดเส้นทางค่ะซึ่งก็จะมีบริการจุดพักรถนะคะน้ำดื่มกาแฟ
แล้วก็การประถมพยาบาลเบื้องต้นยาดมพิมเสนลูกอม
รวมไปถึงการซ่อมรถนะคะแล้วก็การสอบถามเส้นทางต่างค่ะ
แล้วก็การแจ้งเหตุฉุกเฉินด้วยนะคะซึ่งก็จะมีเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานนะคะ
ร่วมกันบริการแล้วก็ผลัดเปลี่ยนกันตลอดทั้งคืนค่ะ โดยหลังจากที่ตำรวจทางหลวงนะคะ
ได้มีการเปิดช่องทางพิเศษค่ะก็ทำให้การจราจรบริเวณนี้นะคะ
กลับเข้าสู่ภาวะปกติค่ะซึ่งสิ่งที่น่าเป็นห่วงหลังจากนี้นะคะ
ตำรวจทางหลวงค่ะก็บอกว่าสายพะหนโยธินนะคะ
ที่จะมุ่งหน้าไปยังภาคอีสานค่ะซึ่งคาดว่าจะติดนะคะ
ตั้งแต่ช่วงเย็นนี้เป็นต้นไปค่ะ พลอยสจีริธิสินข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากบริเวณทางต่างระดับบางปะอินค่ะ